สถานการณ์ไฟไหม้ที่จังหวัดนราธิวาสก็ถือว่ายังคงน่าเป็นห่วงนะคะ
เพราะผู้อำนวยการส่วนควบคุมและปฏิบัติการไฟป่าก็เปิดเผยสถานการณ์การดับไฟป่าพรุว่าตอนนี้
ยังคงมีไฟคุกกลุ่นอยู่ที่ชั้นใต้ดินแล้วก็ไฟยังคงลุกลามอย่างต่อเนื่องค่ะ
นายเรวัตจันทนะผู้อำนวยการส่วนควบคุมและปฏิบัติการไฟป่าสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่หกสงขลาระบุว่า
สถานการณ์ไฟไหม้ป่าพรุพื้นที่บ้านบาโงสรายอ ขณะนี้ยังไม่ดับสนิท และยังลุกลามเป็นบริเวณกว้าง
เพราะยังมีไฟคุกกลุ่นอยู่ชั้นใต้ดินและมีกระแสลมค่อนข้างแรงในช่วงเย็น
มีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่เร่งนำรถแบ็คโฮลเข้าทำแนวกันไฟ
พร้อมทั้งขุดเจาะแหล่งน้ำลึก หกสิบ เมตร ทุกๆระยะ ยี่สิบ เมตร เพื่อจะสร้างเป็นแหล่งน้ำถาวร
ให้เจ้าหน้าที่ชุดเสือไฟสามารถนำเครื่องสูบน้ำขนาดเล็กเข้าไปดับ
ไม่ให้ลามข้ามแนวกันไฟมาได้
และจุดที่สามารถนำรถฉีดน้ำเข้าไปได้ก็จะใช้เจ้าหน้าที่ดับเพลิง
นำน้ำเข้าไปฉีดสกัดเพื่อให้เกิดความชุ่มชื้น
ส่วนในพื้นที่ป่าลึกที่มีไฟปะทุขึ้นอีก
มีการใช้เฮลิคอปเตอร์ของทหารจำนวนสองลำ

เพื่อชะลอความรุนแรงของไฟ
ไม่ให้ลามเข้าไปบริเวณป่าพรุโต๊ะแดง
ซึ่งเป็นป่าชั้นในที่มีความสมบูรณ์ผืนสุดท้ายของประเทศไทย
ซึ่งมีสมรรถนะในการตักน้ำดับไฟได้ครั้งละ สามพันห้าร้อย ลิตร
จากกองบินปีกหมุนจังหวัดลบบุรีเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งลำ
โดยจะนำมาร่วมภารกิจดับไฟป่ากับเฮลิคอปเตอร์อีกสองลำ
คาดว่าจะสามารถยับยั้งต้นเพลิงได้ภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ค่ะ